เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวโอ้โหแต่งตัวหล่อแน่ผูกไทยเนี๊ยบเลย
ไปร่วมงานแต่งงานปรากฏว่าไปไม่ถูก
เหตุเกิดจากอะไรไปดูกันเขาบอกแบบนี้
กลายเป็นเลอะเทอะเลอะเทอะยังไงรู้ไหมคุณ
พาไปจนรถไปติดลม
แล้วพอติดลมปุ๊บทำยังไงดี
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่อยู่ในรถ ห้าถึงหก คน
แหมสวยหล่อกำลังจะไปร่วมงานแต่งที่จังหวัดนครนายก
ต้องลงมาเข็นรถ
นี่คุณดูสิ โอ้ธีมเขาสีชมพู

และทีนี้อุตส่าห์แต่งตัวสวยหล่อมาแต่ดูสิคุณ
ผู้หญิงเข็นขาเขอเลอะเทอะไปหมดเลย
นะครับท้ายที่สุดก็ต้องยอมเลอะเทอะแบบนี้ไปงานแต่ง

ใจนะเนี่ยฉันมาด้วยใจจริง
ฉันไปหลงดงหลงป่ามาฉันเลอะมาแต่ฉันมาด้วยใจ
คุณดูบนรถสินี่ต้องหอบแบบนี้ถอดรองเท้าแบบนี้นะครับ
ธีมสีชมพูค่ะเป็นสีชมพูน้ำตาลแล้วกันนะคะ

ปนหน่อยดำหน่อยเลอะหน่อยนะฮะ